เช่นเดียวกับคุณอ๊อฟชนะพลข่าวต่อไปของเรานะคะ
ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าอีกสองปีจะแต่งแน่นอนกับคุณพีชนะคะ
ซึ่งก็อยู่แถวบ้านฉันเองค่ะรัฐพร้าวร้อยหนึ่ง

คบหาดูใจกันมากว่าหกปีแล้วจริงไม่จริงถามคุณอ๊อฟเลยค่ะ

จริงก็มีคุยแหละนะหมายถึงว่าหลายคนก็เชียร์กันมา
แล้วก็ ผมถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเรากำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ
แล้วก็ด้วยวัยเราสองคนเนี่ยก็ยังมีเวลาที่จะให้ระยะเวลาต่อกันอยู่อะไรอย่างนี้
ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่แล้วก็พีชเขาก็ยังเรียนโทรอีกหนึ่งใบก็ยังไม่จบนะครับผม
ก็น่าจะยื้อกันหน่อยช่วงนี้น่าจะใช้ชีวิตของใครของมันให้เต็มที่ก่อน
พร้อมอะไรก็ได้เลยเพราะว่าทั้งผู้ใหญ่เขาก็ได้คุยกันเรื่องพวกนี้อะไรอยู่แล้ว
เขาได้โทรมาใบหนึ่งแล้วเขาอยากเรียนโทรอีกใบหนึ่ง
ตอนนี้หมดไปเทอมหนึ่งแล้วก็เหลืออีกสองเทอมน่าจะประมาณอีกสองปี
ค่ะนะคะก็ฝ่ายหญิงเรียนโทอยู่นะคะแล้วก็จริงเขาก็รักกันมาเหนียวแน่นมากนะคะ
ว่าช่วงนึงเนี่ยคุณอ๊อฟชนะพลจะมีข่าวเช้าแนวแบบตอนพระแจ๊สเนาะนะคะ
ตอนนี้ก็ยังบวชอยู่นะคะก็ออกมาแชร์เรื่องราวแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ